คุณผู้ชมคะวันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ
ที่ประเทศของเรายังคงมีฝนตกหนักค่ะก่อนที่ในวันพรุ่งนี้

แต่ในช่วงเย็นถึงค่ำยังคงมีฝนตกเยอะได้อยู่ค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้มีฝนตกยาวตลอดช่วงค่ะคุณผู้ชม
เฉลี่ยร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ต้องระวังอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ส่วนพื้นที่รุ่มเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันได้ทุกเมื่อค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกก็ยังไว้ใจไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
ฝนจ่อตกลากยาวตลอดทั้งสัปดาห์

ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ขณะที่ภาคใต้ฟ้าไม่ส่างฝนค่ะ
ยังคงตกกระจายร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่

เตือนนะคะจุดที่มีฝนบริเวณทะเล
ตอนบนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
เพราะฉะนั้นเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

คล้อยบ่ายฝนลงเม็ดร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ระวังปัญหาน้ำรอการระบายค่ะ
คุณผู้ชมคะประเทศในเอเชียอย่างประเทศจีนก่อนหน้านี้

ก็มีสายรุ้งทอดยาวค่ะในกรุงปักกิ่งแบบนี้ค่ะ
หรือว่าเป็นสายรุ้งคู่หาดูได้ยากนะคะ

ก็คือทอดยาวตลอดทั้งท้องฟ้าทั้งสองฝั่งค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ